ท่านขับรถมาบนถนนรัชดาท่าพระครับ
ไปกับลูกชายตอนกลางคืนนี่แหละ

ตรงนี้ก่อสร้างอยู่ใช่ไหมพี่เบิร์ต อ๋อ ถูก
ใช่เลยพี่แล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไรบ่งบอกด้วยนะว่าตรงนี้เป็นหลุม กำลังจะถามว่าเขาไม่ได้

นี่เดี๋ยวจะหาว่ามากล่าวหาปักปรำกันนะฮะ
รถเก๋งยาริสสีขาวทะเบียนขอไข่บใบไม้หกหกสามกรุงเทพมหานคร
หัวปักทิ้มลงไปในบ่อแบบนี้ฮะ

เพราะดีที่ตกไปแค่นี้เพราะจริงแล้วคุณผู้ชมครับ

คือเตรียมจะย้ายเสาไฟฟ้าแรงสูงลงใต้ดิน
ตามโครงการก่อสร้างอุโมงทางลอดถนนรัชดาท่าพระ
ตัดถนนราชพฤกษ์ฝั่งมุ่งหน้าท่าพระครับ
ส่วนคนขับรถเก๋งเป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ
ชื่อนางเขมกรกล้องธนานนท์นะครับ
ท่านได้รับบาดเจ็บเข็ดขัดยอกเล็กน้อยนะครับ
ในรถมีลูกชายอายุยี่สิบห้านั่งมาด้วย
ปากแตกครับแล้วก็เคล็ดขัดยอกเหมือนกัน
นางเขมกรเนี่ยนะครับเล่าบอกว่า
ขับรถมากับลูกชายไปซื้อกับข้าวที่ตลาดพลูมานะฮะ
ขับชิดซ้ายมาเรื่อยน้องเหน่งน้องแกะน้องเหน่งน้องแกะนี่แหละ
กำลังจะขึ้นสะพานมุ่งหน้าไปแยกท่าพระแล้ว
ไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีบ่อขนาดใหญ่
เหมือนที่ปุ้ยบอกด้วยเพราะปุ้ยเพิ่งผ่านไป
ไม่มีป้ายเตือนไฟส่องสว่างก็ไม่มี
อยู่ดีวูบโครม ไปฟังคุณยายเล่าฮะ
แล้วตอนที่ขับเข้ามาเนี่ยเขามีเครื่องหมายกั้นอะไรไหมครับ

ถ้ามีนะเราคงไม่เข้ามาหรอก
ก็คือว่าไม่มีไฟสัญญาณแสดงเลยว่า

พื้นที่ห้ามเข้าอะไรอย่างนี้นะครับ
คือว่ามืดเลยเรามองอะไรไม่เห็นเลย

แล้วเราวิ่งทางนี้บ่อยไหมเกี่ยวกับเราไม่ชินทางอะไรไหมครับ
วิ่งทางนี้ก็ส่วนมากกลางคืนเราก็ไม่ค่อยอยากจะออก

เพราะดีนะครับทั้งสองท่านบาดเจ็บแค่นี้ฮะ

ครับตำรวจสอนอตลาดพลูครับ
เข้าเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วก็บันทึกภาพบริเวณโดยรอบจุดก่อสร้างนะครับ
จากนั้นก็ประสานรถยกมายกรถขึ้นจากบ่อ
จากนั้นก็จะเรียกผู้เกี่ยวข้องเนี่ยที่เกี่ยวกับการก่อสร้างมาสอบปากคำนะครับก็จะต้องดูแลเยียวยากันยังไงก็เดี๋ยวลองคุยกันดู